บรรยากาศบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
โดยเฉพาะบริเวณท้องสนามหลวงขณะนี้ก็ยังคลาคล่ำไปด้วย
ประชาชนจำนวนมากนะครับเดินทางอย่างต่อเนื่อง
หลายคนก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไป
เพื่อหวังจะไปกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง
จนถึงขณะนี้เองหลายคนก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอต่อแถวอย่างต่อเนื่องครับ
มีหนึ่งแนวคิดก่อนหน้านี้ก็คือว่าจากนี้ไปเพื่ออำนวยความสะดวก
อาจจะจองผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ
ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์นั้นก็ได้มีการมอบหมายเรื่องนี้
ให้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น
ไปศึกษาระบบการจองคิวผ่านออนไลน์
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ได้ไปตรวจเยี่ยมการทำหน้าที่ของ
กอรรสนะครับพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกนายด้วยครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคำพูดที่นายกรัฐมนตรี
ได้ให้กำลังใจกับบรรดาข้าราชการนะครับ
ให้ทำงานอย่างเต็มที่ให้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ซึ่งเป็นคำพูดที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้พูดระหว่างเดินทางมาตรวจเยี่ยม
การทำงานของกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง หรือกอรรสครับ
โดยพลตรีพงศวัสดิ์พนจิต รองแม่ทัพภาคที่ หนึ่ง
ในฐานะรองผู้อำนวยการกอรรสระบุว่า
นายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วน
ที่มีส่วนร่วมในการทำงานอย่างเต็มกำลัง
พร้อมทั้งชื่นชมการทำงานของหน่วยแพทย์จากองค์กรต่างๆนะครับ
หลังจากมีประชาชนสามรายมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ทีมแพทย์ช่วยชีวิตได้ทันทำให้อาการนั้นปลอดภัยแล้วครับ
เช่นเดียวกันกับจิตอาสาที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เพียงแต่ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำกำชับก็คือว่า
อยากให้แบ่งกลุ่มจิตอาสาให้ชัดเจน
ซึ่งทางกอรรสนั้นพยายามที่จะจัดระเบียบเรื่องนี้อยู่นะครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้กอรรสเตรียมแผนรองรับเชิงรุก
ในช่วงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลครบ ห้าสิบ วัน และครบ หนึ่งร้อย วัน
รวมถึงเตรียมการสร้างพระเมนฝั่งทิศใต้ของสนามหลวง
ซึ่งก็จะทยอยเคลื่อนย้ายเต็นท์ต่างๆไปยังฝั่งทิศเหนือ
หรือฝั่งถนนราชดำเนินครับ
ขณะเดียวกันทางกรุงเทพมหานครจะติดตั้งเต็นท์สามสิบกว่าหลัง
เพื่อเป็นจุดพักคอยของประชาชน
รวมไปถึงจัดแสดงนิทัศกาลพระราชกรณียกิจ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพิ่มเติมด้วยครับ
รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งย้ำเพิ่มเติมนะครับว่า
กำชับจิตอาสาที่มาทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย
ให้กับประชาชนที่จะเข้าไปกราบถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง
ห้ามสกัดกั้นหรือดึงประชาชนที่แต่งกายไม่สุภาพออกจากแถว
เพราะทางสำนักพระราชวังและจิตอาสาได้เตรียมชุดสุภาพไว้ให้ประชาชนเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือการจองคิวผ่านระบบออนไลน์
ซึ่งเริ่มพูดถึงแล้วนะครับและอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เพราะบางคนต้องมารอข้ามวันข้ามคืนนะครับ
ศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือว่าสตสเห็นชอบกับแนวคิด
จองคิวเข้าถวายสักการะพระบรมศพผ่านระบบออนไลน์ครับ
โดยมอบหมายให้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปศึกษาแนวทางการปฏิบัติ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับคนที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี
เบื้องต้นอาจจะกำหนดสัดส่วนตัวเลขคนที่จะจองคิวผ่านออนไลน์
กับคนที่ตั้งใจเดินทางมาด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมครับ